จากธนาคารกรุงเทพ กลับมาตะลุยกันต่อที่ปราจีนบุรีไปกับเล่าเส้นเป็นเรื่องค่ะ
ช่วงที่แล้วทำเอาหลายคนอารมณ์ค้างไปกับน้ำซุปสมุนไพร
และหมูตุ๋นสูตรพิเศษหน้าตาน่าทานกันไปแล้ว
ช่วงนี้ก็ถึงเวลาแห่งความอร่อยแล้วล่ะค่ะ
ตามคุณน็อตไปชิมพร้อมกันเลย
เอาละครับพร้อมจะชิมแล้วครับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสมุนไพรของคุณต้อนะครับผมนี่

น้ำซุปมันหวานหอมเลยเนอ

หมายถึงว่าอย่างเราใส่มะขามเปียกก็มีรสเปรี้ยวโดดขึ้นมา
เต้าเจี่ยวหรือเต้าหู้ยี้เนี่ยก็ไม่เค็มโดดขึ้นมา

ใช่มันจะมันจะรวมแล้วมันก็จะนัว เออ

ส่วนหมูตุ๋นเนี่ยก็จะไม่ได้เละมันก็นุ่ม
แต่มันยังมีให้เคี้ยวอยู่บ้างนิดหน่อยแล้วก็มีรสชาติ

ใช่ค่ะเพราะบางทีบางที่กินหมูตุ๋นไปอาจจะแบบเปื่อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย

ยังมีความให้เราเคี้ยวบ้างแต่ไม่เหนียวเลย

เออนะไม่น่าเชื่อนะแถมอย่างที่บอกว่าไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเติมเลย

ย้ายจากกรุงเทพมาทำงานประจำตอนนั้นทำเป็นอะไรครับ
เป็นผู้จัดการฝ่ายขายของบริษัท

ยากเหมือนกัน แต่อาศัยว่าของเราตรงเนี้ยคือมีเพื่อนฝูงเยอะ

แล้วก็พอทานแล้วก็ถูกใจก็ แนะนำ บอกต่อต่อกันไป
เริ่มแรกก็คือขายเพื่อนก่อนแหละ
เฮ้ยเธอฉันเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเธอมาลองชิมหน่อยสิ

ใช้ได้แล้วก็สถานที่ด้วยค่ะ
ถานที่อ๋อมันอยู่ติดถนนใหญ่นี่ใช่

ใช่ที่บ้านของพ่อเองซื้อไว้
การทำงานเป็นลูกจ้างเขากับการเป็นเจ้าของธุรกิจเอง

ก็คือเราขายของเราแบบสบายสบายไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรใช่ไหมคะ ปัจจุบัน
เห็นลูกมาดูแลแทนใช่ไหม ใช่ค่ะให้ลูกสาวออกจากงานมาแล้วก็มา
เขาตัดสินใจยากไหมกว่าจะออกแม่บอกให้ออกจากงาน ตอนแรกก็กลัวเหมือนกันเพราะเขาเคยอยู่
พอมาอย่างนี้รู้สึกว่ามันคือเงียบอะ

ก็มีความสุข เหมือนที่แม่เคยเป็น เช่นกันนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวทางร้านมีเมนูอะไรอีก ค่ะ ใช่
ก็ยังมีขนมหวานขนมหวานเราจะเป็นขนมแบบไทยไทยนะคะ
เราจะหมุนเวียนทุกวันแล้วแต่ตลาดเรามีอะไรเราก็จะใช้อันนั้นเอามา

วันนี้เราทำข้าวบะเล่เปียกข้าวโพดมะพร้าวอ่อน
เดี๋ยวมาดูหน่อยสินี่อันนี้เลยค่ะข้าวบาเล่เปียกข้าวโพดมะพร้าวอ่อน

ปกติเขาก็ใช้ข้าวเหนียวเปียกธรรมดา
ไม่ใช่อันนี้เป็นข้าวบาเล่มันจะมันจะเหนียวหนึบกว่าข้าวเหนียว
รอรอขอลองได้ไหม ลองดูค่ะ อืม มันจะกรุบกรุบ

โอเคผมว่าเชื่อว่าวันพูดคุยกับคุณต้อวันนี้นะครับ

เดินทางมายังไงร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ถ้าเดินทางมานะคะจากกรุงเทพเนี่ยมาถนนเมนใหญ่เลย
ของเราจะอยู่หลังค่าย ค่ะหลังค่ายอยู่ริมถนนเลยค่ะ หลังค่าย อยู่ริม
หาง่ายถนนปาจินุสร

ไม่หยุดเลยแต่ถ้าเกิดว่าบางทีมีคนเหมาไป

โอเควันนี้ขอบคุณมากครับพี่ต้อขอบคุณ ครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ

ขอบคุณครับ
เมนูเส้นอนาชาติในปราจีนบุรีเมนูต่อไป
ถือว่าเป็นเมนูเก่าแก่ที่
คนปลาจีนทานกันมานานกว่า หกสิบ ปี
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ต่างก็ต้องมาฝากท้อง
กันที่ร้านนี้เป็นประจำด้วยสูตรที่คิดค้น
ขึ้นเองสมัยคุณยายยังสาวเลยล่ะค่ะ
มาถึงร้านต่อไปครับคุณผู้ชมครับร้านนี้นะครับเรียกว่าเป็นร้านเก่าแก่นะครับที่คนในปราจีนบุรีเนี่ยรู้จักกันเกือบทุกคนเลยครับเขาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณครับคนสมัยก่อนนะครับจะรู้จักในชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวป้าหลวยครับ เขานำก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมาใส่ซีอิ๊วดำครับเออเรื่องราวของ

ก็เป็นหลานจ้ะ เป็นหลาน จ้ะ เป็นหลาน ตอนนี้มาดูแลร้านแทน อ๋อเขาบอกว่าร้านนี้นี่เก่าแก่มากเปิดมากี่ปีแล้วครับ ตรงนี้กว่าหกสิบปีแล้ว แล้วแรกเริ่มเนี่ยป้าหลวยเขาขายอะไรอยู่ที่ไหน กว่าหกสิบปีจ้ะ จ้ะ ก็หาบรี่มาระยะเดียว จ้ะ หาบขายข้าวแกงจ้ะแล้วก็ไม่ไหวปวดหลัง ก็หันมามา ตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยว หาบหาบนี่ หาบนี่ขายอะไร อ๋ อ
นิดหน่อยจ้ะแล้วก็เติมน้ำเข้าไปจ้ะอ๋อนี่คือสูตรโบราณ
ตั้งแต่ป้ารวยขายอยู่เลย เหรอ สูตรของคุณยายฉลวยเลย
สมัยคุณยายสลวยขายนี่ขายดีไหม ขายดีเด็กนี่เข้าแถวมาเป็นแถวเลย
เพื่อมากินก๋วยเตี๋ยวหยอดซีอิ๊วดำเนี่ยนะอยากรู้แล้วเนอะ
ว่าไอ้เจ้าก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณเนี่ยทำไมอะไรมันถึงทำให้คนติดอกติดใจขนาดนี้
ได้พูดคุยกับป้าน้อยกันไปบ้างแล้วเรียกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวระดับตำนานจริง
แต่อย่าเพิ่งหนีหายไปไหนขอพักสักครู่นะคะ

นักเล่าเส้นได้ไปสืบสาวมาฝากท่านผู้ชมกันอีกมากมายเลยล่ะค่ะ